ก็ยังสามารถส่งกันเข้ามาได้เรื่อยค่ะ
ซึ่งในช่วงนี้นะคะก็มีการกระตุ้นกระแส

นำโดยดรัมเมเยอร์และวงดุริยางค์ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
พร้อมผู้บริหารของบริษัทไปรษณีย์ไทย
สร้างสีสันและความคึกคักในช่วงการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพัน

ไฮไลท์อยู่ที่การเสี่ยงทายแชมป์ฟุตบอลยูโร

งานนี้ได้นักเตะดีกรีทีมชาติไทยมาร่วมเสี่ยงทาย รู้สึกว่าคึกคักกว่าทุกปีที่ผ่านมาครับเพราะว่าอย่างอย่างแรกเลย
ทั้งปีแล้วแล้วปีนี้ฮอตมาก มันทำให้กระแสบอลเนี่ยขึ้นมามากขึ้นครับผมเลยปีดูว่าปีนี้รู้สึกว่าบอลยูโรครับรู้สึกว่ามีคนดูมากขึ้น อยากให้ทุกคนนะครับ
พี่ๆน้องๆไม่ว่าจะเป็นอายุเด็กหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ครับมาเล่นกีฬาด้วยนะครับกีฬาช่วยสุขภาพให้แข็งแรงนะครับต่อต้านทุกอย่างหลายๆอย่างเป็นช่วยเป็นภูมิคุ้มกันในร่างกายด้วยครับ แต่งตัวเป็นเวเดียม
อังกฤษครับ ผมเชียร์สเปน ผมแต่งสเปนมาครับผม ก็แต่งตัวเป็นอิตาลีนะครับ

ผมเจ้าภาพนะครับฝรั่งเศสครับ

อังกฤษครับก็น่าจะได้แชมป์เหมือนกันครับ
ผมรักโคเอเชียครับโคเอเชียสู้ครับ
การทายผลฟุตบอลยูโรไม่หมกมุ่นอยู่กับการพนันแถมได้รางวัล
ทำได้ง่ายๆ เพียงแค่ซื้อไปรษณียบัตรแล้วเขียนชื่อทีมที่คิดว่าจะชนะ
ส่งมายังสำนักงานใหญ่ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ปีนี้ไปรษณีย์ไทยผลิตไปรษณียบัตรทายผลบอลยูโรถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านฉบับ
มีสำรองอีก ยี่สิบ ล้านฉบับ
เพราะมองว่ากระแสกีฬาที่กำลังเป็นที่นิยมทำให้ประชาชนให้ความสนใจ
จากเป้าหมายที่ตั้งไว้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านฉบับนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็จำหน่ายไปแล้วเนี่ยห้าสิบแปด ล้านฉบับนะคะ
ล้านฉบับก็คิดแล้วก็ประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายที่ตั้งไว้ค่ะ
ซึ่งก็คิดว่าพอใกล้ระยะเวลาที่จะปิดแมตช์แล้วเนี่ยคิดว่าจำหน่ายได้ตามเป้าหมายแน่นอนค่ะ
สำหรับเขตที่จำหน่ายได้มากที่สุดคือกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอยู่ที่ สิบสอง ล้านฉบับ
โดยที่ทำการไปรษณีย์สามเสนในจำหน่ายได้มากที่สุด หนึ่งล้านหกแสนฉบับ
ไปรษณียบัตรทุกฉบับจะถูกจัดส่งมายังสำนักงานใหญ่ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเพื่อจับรางวัล
ปีนี้รางวัลมีมูลค่ารวมกว่า สี่สิบ ล้านบาท
กิจกรรมทายผลฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก ที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐจัดกิจกรรมร่วมกับไปรษณีย์ไทย
จะสิ้นสุดในวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้
ใครที่ยังไม่ได้ไปซื้อส่งทายผล ไปได้ที่ทำการไปรษณีย์ทุกแห่งทั่วประเทศ จำหน่ายในราคาฉบับละ สอง บาท ข่าวไทยรัฐทีวี